ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณผู้ชมจะลืมไปหรือยังนะคะ
เหตุป่วนกรุงช่วงสักประมาณสองสิงหาคมปีหกสามปีหกสอง
ทานโทษค่ะ คือเรายังไม่ลืมนะ ติดตามข่าวนี้อย่าง
เรื่อยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นกล้องวงจรปิดที่คน
ไปก่อเหตุวางระเบิดป่วนกรุงนะคะหลายจุดเลยค่ะ
ทั้งในร้านสะดวกซื้อ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
บี ที เอส ช่องนนทรีย์พระรามเก้าหัวหมากไปหลายจุดเลยนะคะ
แล้วตอนนั้นชีวิตของคนกรุงเทพอยู่กันอย่างหวัดภาวะ
หลังจากนี้ไปท่านน่าจะสบายใจขึ้นได้เพราะว่าล่าสุดค่ะ
ตำรวจทหารฝ่ายปกครองไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายในพื้นที่หมู่๒
ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ค่ะ
ไปจับกลุ่มนายสุกรีดือรามันซึ่งนายคนนี้
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีลอบวางระเบิด
ในพื้นที่กรุงเทพตั้งแต่ปีหกสองนะคะจากการสอบสวนนายสุกรีเนี่ย
ซุกซ่อนในร้านจำหน่ายตุ๊กตาแล้วก็ยังไม่ซัดทอดถึงบุคคลอื่น
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ติดตามคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ทั้งหมด
เพราะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าไม่น่าจะทำคนเดียว ค่ะ
ซึ่งไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้มันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเหตุ
รอบวางระเบิดรถของประหลัดแล้วก็อศอาสาสมัครอำเภอสบาย้อย
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงเหตุลอบวางระเบิดในหลายจุดในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็จังหวัดชายแดนภาคใต้ของจังหวัดสงขลาด้วย
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุกรีห้าข้อหาหนักด้วยกัน
หนักสุดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
อ้างยี่ซ่องโจรหลังจากนั้นอีกสามข้อหานะคะ
ก็เป็นความผิดเกี่ยวกับระเบิดนะคะ
ซึ่งสูงสุดฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยโทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
ตอนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยนะคะสำหรับคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ